ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวนี้รถเมย์เขามีกล้องวงจรปิด
ใช่ ติดอยู่ด้านในรถอืมอ่ามันมีกรณีเกิดขึ้นอะ
แต่ว่าข้างนอกเนี่ยไม่เห็นไงต้องไปไล่กล้องตามถนนหนทางนะครับ
เพราะว่าคู่กรณีสองฝ่ายยังให้การไม่ตรงกัน
ก็สืบเนื่องมาจากคลิปจากกล้องวงจรปิด
ที่อยู่ในรถเมย์สายห้าสี่สามกนะครับวิ่งระหว่างท่าน้ำนนอู่บางเขน
จะเห็นว่ามีผู้ที่ขึ้นมาทำร้ายคนขับรถเมย์

ใช่ไหมอย่างนี้คือมันสิ้นสงสัยว่าใครที่ไหนอะไรยังไงทำอะไรกันบ้าง
เอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความสั้น
บอกว่าอากาศมันร้อนเจอตัวช่วยบอกต่อ
ประมาณอย่างนี้ก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเยอะแยะนะครับ
เป็นกล้องที่ติดอยู่ที่รถเมย์
แล้วก็ผู้โดยสารที่มีกันอยู่ในรถ
แล้วพอรถขับไปเรื่อยก็เหมือนกับหยุดชะงักกึ๊กหนึ่ง
คาดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบเฉียวชนอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง
จากนั้นอีกไม่กี่นาทีก็มีผู้หญิงสองคนบุกขึ้นมาบนรถ
ด้วยท่าทางโมโหแล้วก็ปรีเข้าทำร้ายร่างกาย
คนขับรถเมย์ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว
กระเป๋ารถก็มาห้าม ก่อนที่ทั้งคู่จะลงจากรถไป

เข้ามาคอมเมนต์ใน โพสต์ของสามารถหงกลางนี่ก็เยอะ

ใครอยากรู้ความจริงทักแชทมาเลยอย่าฟังความข้างเดียว
เพราะเธอนี่แหละคู่กรณีกับคนขับรถเมย์
ทีนี้มันก็ต้องไปดูกันล่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
คือคนขับรถคันนี้นี่แหละ
คือคนขับรถเมย์สายห้าสี่สามกคันนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้
และเจอกับผู้หญิงหนึ่งในสองที่ขึ้นไปบนรถเมย์
ไปในคอมเมนต์ของคนที่โพสต์คลิป
บอกใครอยากรู้ความจริงทักแชทมาเลยอย่าฟังความข้างเดียว

นางสุกัญญาชื่นชูเดชอายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนขับรถเก๋งที่ขึ้นไปบนรถเมย์
วันนี้ไปพบพนักงานสอบสวนสอนอประชาชื่น

โดยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม
ตอนนั้นขับรถจะพาลูกชายวัยหกขวบไปหาหมอ
ที่โรงพยาบาลย่านประชาชื่นเพราะว่าลูกปวดท้อง

พบว่าข้างหน้ามีรถชนกันอยู่สามคัน
ด้วยความเร่งรีบเพราะว่าลูกชายปวดท้องแล้วก็ร้องไห้หนักมาก
เธอก็เปิดไฟกระพริบบีบแตร
เพื่อขอทางรถเมย์ที่อยู่ข้างหน้า

ขณะกำลังเร่งเครื่องแซงรถเมย์ขึ้นไป
ปรากฏว่ารถเมย์เบียดเข้ามา
ทำให้คนในรถตกใจมาก
โดยเฉพาะลูกคนเล็กที่นั่งอยู่เบาะหลังฝั่งคนขับ
ถึงขั้นร้องไห้ด้วยความตกใจ
หลังเกิดเหตุตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วแจ้งให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลื่อนรถ
ตอนนั้นเฉียวชนกันแล้วนะเนี่ยเธอบอกเนี่ยค่ะ

ตำรวจก็มาให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลื่อนรถเพราะว่ารถมันติด
กีดขวางการจราจรเธอก็เดินไปบอกคนขับรถเมย์
ที่นั่งอยู่บนรถ แต่คนขับ กลับกดปุ่ม
ปิดประตูหนีบตัวเธอ
จังหวะเดียวกันนั้นลูกสาว
คนผมสั้นในคลิปนะฮะเป็นลูกสาวนะ
เห็นเข้าก็พยายามเรียกให้คนขับรถเมย์เปิดประตู

บอกให้คนขับเปิดประตูถึงยอมเปิดประตู

ยืนยันว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่บางช่วงบางตอน

ไอ้ที่ว่าบุกขึ้นไปบนรถแล้วไปทำร้ายเนี่ย
มันเป็นแค่บางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ทั้งหมด

เลนที่จะไปของเขาอย่างเงี้ยเราอยู่ข้างนี้เพราะว่าก่อนหน้าตรงเลนตรงเนี้ยมันมีรถรถชนกันสามคันเป็นรถแท็กซี่นี่แหละ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นอะ
เขาก็จะแยกออกตีเพื่อว่าจะขอทางออกไปไปก่อนไงเพราะรูทางนี้เขาคงจะนาน
รถหน้าเราเนี่ยขอทางผ่านรถเมคันนี้เขาให้ไปละคันหนึ่งนี่ก็เลยเห็นว่าเออเขาให้
ว่าวันนั้นลูกก็คงจะต้องบาดเจ็บอะเพราะกระแทกข้างหลังไปเลยไง
คราวนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เบียดเรามาเสร็จเรียบร้อยก็จอดคุยกัน
รถเมย์เขาก็ตะโกนบอกไม่เป็นไรหรอกเขามีประกัน
เราก็ลงมาเสร็จเรียบร้อยตำรวจเขาก็เคลียร์พื้นที่ไป
ให้ไปจอดใต้ทางด่วนหลังจากนั้นเนี่ยไปจอดใต้ทางด่วนเสร็จ
ทางรถเมย์เขายังไม่ไปเขาก็ยังอยู่ตรงนั้น
ตำรวจเขาบอกให้เราไปบอกทางรถเมย์หน่อยเรากำลังจะขึ้นไป
ก็ตะโกนเรียกเขาเขาไม่เปิดเขานั่งอยู่ก็กำลังจะขึ้นรถไป
ตอนที่ระหว่างขึ้นประตูรถเมย์เขาเปิดอยู่ยังไม่ได้ปิด
พอที่เราขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาหนีบตัวเราเลย
หลังจากนั้นก็คือคนที่นั่งอยู่ในรถประมาณสิบกว่าคน
เขาก็ร้องแล้วลูกพอดีผ่านมาเห็นก็เคาะเคาะว่าให้เขาเปิดให้เรา
เขาก็ยังไม่เปิดจนกระเป๋ารถผู้หญิงเป็นคนตะโกนบอกให้เปิดเปิด
เขาก็เปิดก็ตอนที่มีเรื่องเนี่ยก็คือเข้าไปหาเขาคุยกับเขา
พอเสร็จปุ๊บเขาก็ผลักแล้วเขาผลักแล้วเราก็เข้าไป
แล้วหลังจากนั้นพอเขาผลักเขาก็เราเขาถือไอ้เกียร์เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะถืออะไร
เรากลัวว่าเขาจะทำร้ายเราเราก็ผลักเขาก่อนไง
ผลักเสร็จลูกขึ้นมาพอดีลูกก็มามาห้ามแล้วก็มาดันไว้
แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ด่าบอกว่ากูไม่ได้ล็อกไม่ได้ปิด
เราก็ถามแต่คำเดียวว่าทำไมถึงหนีบประตูปิดเรา
เราก็แค่จะขึ้นมาเรียกว่าให้ตำรวจบอกให้เลื่อนรถอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกกูกูไม่ได้ล็อกกูไม่ล็อกพูดแต่คำนี้
ก็เลยแบบโมโหเราก็โมโหบันดาลโทษะไงก็เลยมีเรื่องกัน
ก็คือเขาก็ทำร้ายเราก่อนถ้าเขาไม่ทำร้ายเราก่อนเราก็ไม่บันดาลโทษะขึ้นไป
เพราะเราคำแรกที่เราขึ้นไปหาเขาเรายังไม่ได้ทำอะไรเขานะก็แค่ถามว่าไปหนีบมาหนีบปิดประตูหนีบเราทำไม เออเราก็พูดกับเขาอย่างนั้นพอเสร็จปุ๊บเขาก็พูดแต่ว่ากูไม่ได้หนีบกูไม่ได้หนีบเขาพูดเถียงว่าเขาไม่ได้ปิดประตูหนีบเราแต่ระหว่างนั้นมันหนีบเราไงแต่ตอนที่เขาหนีบประตูใส่เรานะ

อันนี้ฝั่งคนขับรถเก่งนะเขาบอกว่าอย่างนี้
ใช่ทีนี้เราก็อยากได้ข้อมูลจากฝั่งคนขับรถเมย์บ้าง
เราก็เลยให้นักข่าวของเราไปที่อู่รถเมษายนี้นะคะอยู่แถวบางเขน
ไปคุยกับนายสามารถหงกลางคนขับรถเมย์สายห้าสี่สามก่อคนเจ็บอะค่ะ ครับ
แต่จากการสอบถามเนี่ยนายสามารถยังพักรักษาตัวอยู่
ไม่ได้มาทำงานตั้งแต่หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้มาทำงานนะคะ
เพราะว่าตาเนี่ยบวมช้ำ ก็ได้ไปคุยกับผู้ช่วยผู้จัดการสายห้าสี่สามกเนี่ยนะคะนายอานนท์เสยอิน
อยู่ในกลุ่มงานปฏิบัติการเดินรถหนึ่งเขตการเดินรถที่หนึ่งองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
เขาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายสามารถโทรศัพท์ไปแจ้งว่ารถเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกับรถเก๋ง
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายอุบัติเหตุเข้าไปดูแล
ส่วนนายสามารถได้กลับมาที่อู่นะคะ เขาก็เห็นว่าเบ้าตาของนายสามารถเนี่ยเป็นแผลถูกทำร้ายบวมปูดเชีย ครับ
ก็ได้สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายสามารถเล่าให้ฟังว่าตอนที่ขับรถรับส่งผู้โดยสารปกติ
ก็วิ่งในเลนซ้ายตามกฎจราจรปกติพอไปถึงช่วงประชานุกูลมุ่งหน้าไปเขตบางเขนมีรถจอดกีดขวาง
นายสามารถก็เลยไปวิ่งเลนกลางแล้วก็จู่มีรถเก๋งสีขาวเบียดแซงขึ้นมาก็เลยเกิดการเฉียวชนกัน
คือเหตุการณ์วันนั้นก็คือตามที่ผคลเนี่ยได้โทรแจ้งนะครับว่ารถมีอบอนะครับ
ยังไงอย่างเงี้ยพอดีช่วงนั้นก็เห็นว่าลูกน้องอะมีอาการบาดเจ็บที่ตา
ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือจะเป็นหัวหน้างานท่านอื่นนะครับ

ไม่ว่าเคสนี้หรือเคสอื่นเราก็ต้องดูแลเหมือนกันครับ
พนักงานก็พักผ่อนอยู่นะครับเราก็ไม่อยากกลัว
ก็คืออาจจะมีเรื่องบาดเจ็บร่างกายแล้วก็น่าจะมีเรื่องในด้านจิตใจนะครับ
ให้พนักงานพักผ่อนก่อนรอให้ผู้บริหารเรากลับมานะครับ
ก็จะเรียกพนักงานเข้ามาพูดคุย
สามารถเขาก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลโดยตรงจากปากเขาเอง

อันนี้ผ่านทางหัวหน้างานของเขา
ใช่หัวหน้างานก็เล่าต่ออีกทอดหนึ่ง

เพราะฝั่งของคนขับรถเก่งบอกว่าเนี่ยขอทางแล้วรถเมย์มาเบียดเขา
แต่ฝั่งของนายสามารถที่ให้ข้อมูลไว้กับทางหัวหน้างานเนี่ยบอกว่า
รถเก๋งนั่นแหละมาเบียดแล้วอยู่ดีก็ขึ้นมาใช่
แต่ทางฝั่งรถเก๋งบอกว่าก็ตั้งใจจะไปคุยด้วยแหละ

หลังเกิดเหตุนายสามารถตอนนี้ไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
แพทย์ให้หยุดงานเพื่อพักรักษาอาการเจ็ดวันนะครับอ่า
ซึ่งทาง ผู้บริหารขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกบอกว่าเดี๋ยวก็จะ ดูแล
เรื่องของเหตุการณ์ต่างให้นะ
แล้วก็คงจะได้สอบถามกันอีกครั้งเมื่อหายดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จากการสอบถามพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายไหนนะฮะ
ทั้งรถเก่งหรือว่ารถเมย์แต่ว่าฝ่ายรถเก๋งเนี่ยเบื้องต้น
เข้าข่ายความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
ก็ต้องรอการสอบปากคำกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าบนรถเมย์มีกล้องหลายตัวมีกล้องตรงประตูด้วย
ถ้าไปดูกล้องตรงประตูอาจจะเห็นว่าคนขับตั้งใจปิดประตูใส่หรือเปล่า
หรือยังไงอะไรแบบเนี้ย ใช่ เออเพราะหลายเหตุการณ์เราก็เห็นหลายมุมนะ

คนขับรถเก่งเขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์มากกว่านั้น
แล้วคนที่โพสต์คนแรกคือคนขับรถเมย์
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอากล้องทั้งหมด
มุมอื่นด้วยจะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กันแน่ก่อนหน้าที่เขาจะขึ้นมาทำร้ายอะนะ